ขวัญเตือนด้วยความหวังดีนี่เตือนคุณเหมือนกันนะ
เจ็บหน้าอก เออ นุ่ม
หนุ่มทั้งหลายบรรดาสามีทั้งหลาย
เวลาเมียห้ามอย่ากินเหล้าก็ต้องฟังกันบ้าง
ไม่อย่างนั้นดูพี่คนนี้เป็นตัวอย่างค่ะ

ก็ไม่มีอะไรหรอกครับแค่เรียนกินเหล้าประมาณนั้นนะครับ

เรื่องเพื่อนเพื่อนลูกอะไรประมาณนั้น

ไม่ก็เจ็บจนชาจนไม่รู้สึก

ผู้สื่อข่าวยังงงกู้ภัยก็งง
แล้วคือแบบพี่เลือดพี่นะอาบตรงหน้าอกแล้วพี่

คือโดนเมียนั่นแหละเอามีดคัตเตอร์กรีดหน้าอกเลย
ห้ามไม่ฟังกินเหล้าดีนักเนี่ย
แล้วนั่งอยู่แบบนี้ยังพูดได้ปกติ

นายคนนี้คือนายอองลาวินอูอายุสามสิบสองปี
โอ้สภาพก็คล้ายคนเมาแล้วไม่รู้ว่าเมาอยู่ด้วย
แล้วก็คงอาจจะชาเจ็บจนชาเหมือนเชอรี่บอกนะ
หน้าอกถูกคัตเตอร์กรีดเป็นแผลลึกประมาณสักสิบเซนติเมตร
เลือดไหลออกมาเต็มมันไหลออกมาเป็นทางอะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันทำแผลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยคนที่ทำผมไม่ใช่ใครเมียผมเอง
เอาพี่แล้วเมียกรีดหน้าอกพี่ทำไม
ก็ทะเลาะกันเรื่องกินเหล้าแล้วก็เรื่องลูก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองนะคะ
ที่จังหวัดสระบุรีบ้านเช่าตรงนั้นแหละค่ะ
สอบถามนะภรรยาของคนเจ็บนางคาคาวีเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน

ตอนเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอถือมีดคัตตี้มีดคัตเตอร์มาขู่สามีว่า
จะเลิกไหมเหล้าอะจะเลิกป่ะ
แล้วไม่ยอมไปทำงานอีกต่างหาก
สุดท้ายมีปากเสียงกันเธอบอกเธอตัดสินใจอะ

ที่เอาไว้ขู่วิ่งไปผลักอกสามี
แต่มันพลาดคุณนักข่าว
พลาดแล้วคัตเตอร์เอาไปกรีดเข้าที่ราวนมข้างซ้ายของสามี
ไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้อยากทำ
มันพลาดจริงแค่ผลักอกเท่านั้น
ตำรวจนะเชิญตัวเมียนะคะไปสอบถามเหตุการณ์ต่ออย่างละเอียดแล้วค่ะ
แล้วต้องรอให้ตัวสามีรักษาบาดแผลให้เรียบร้อย

เพราะอย่างน้อยก็คงจะตกลงกันได้เพราะเป็นผัวเมียกัน

เจอแบบนี้แล้วก็ใจเย็นกันหน่อยนะ
หวัดเสียวแทนอะ ถ้ามันลึกนะแล้วมันไปตัดเส้นเลือดสำคัญเนี่ยโอ้ถึงตายได้นะคะ ใช่ค่ะ ดีมันไม่เข้าไปถึงหัวใจ